ข้าวหลามเป็นของกินหรือขนมอีกชนิดหนึ่งที่ใช้วิธีการปรุงให้สุกด้วยการเผาหรือการหลามข้าว
แล้วจึงนำข้าวเหนียวที่ผ่านการปรุงรสด้วยกะทิ น้ำตาลและใส่ถั่ว